คุณผู้ชมถามมาสองวันแล้วค่ะมีผีไหม
คุณผู้ชมไทยรัฐนิวโชว์นี่คือชอบเรื่องผีของเรามาก

เรื่องนี้เป็นผีไม่รู้ใครเคยเจอผีนี้บ้าง
ที่พระนครศรีอยุธยาคุณป้าวัยหกสิบปีถูกลมเพลลมพัดเข้าสิงร่าง
เหรอ ลมเพลลมพัดนี่ใช่ลมไหม
ไม่ใช่ ไม่แน่ใจ
แต่เขาบอกว่าผีที่สิงร่างจริงเนี่ยคือผีวัว

ไว้ก่อนแล้วทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นเป็นผีวัว

นี่คือคุณป้าท่านนี้อยู่ในอาการไม่ได้สตินะ

เห็นไหมคะเขาบอกมันเหมือนวัวเลย ไหนไหนไหน
เมื่อกี้เขาดีดขาทั้งสองข้างเลยคุณ

เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรเดินสี่เท้าเหรอ

เหมือนวัวหรือจะเป็นผีวัวเข้าสิง

ไปเจอกับสามีของคุณป้าท่านนี้ค่ะ

ปลาไปเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่าให้คุณผู้ชมฟัง อ๋อโอเค
บอมลงไปคุยกับคุณลุงที่เป็นสามีคุณป้า
บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงเมียมากไม่รู้จะทำยังไง
คือสองเดือนก่อนเมียล้มหัวฟาดพื้นสลบ

คือตอนแรกก็คิดว่าตอนล้มหัวฟาดนี่อาจจะทำให้สมองกระทบกระเทือนหรือเปล่า
นี่ก็พาไปหาหมอลุงก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วนะ ค่ะ

หลังจากนั้นโอ้ใครบอกที่ไหนดีรักษาได้
เอ่ยสำนักร่างทรงเอ่ย

ตุลาคมมีคนแนะนำให้ไปรักษากับร่างทรง

ไปถึงปุ๊บเขาให้บูชารูปปั้นรือสีหน้าวัว

คานสี่ขาดีดขาแบบนี้

ล้มหัวฟาดพื้น
ขออภัยไม่ใช่ลุงนี่ป้า ป้าเล่า อืม

หลังจากที่ไปรับขันมาเมื่อยี่สิบปีก่อนแล้ว

พอหัวฟาดพื้นไปเนี่ยป้าเห็นเลย
เงาคนสีดำร่างใหญ่หลายคนมาก
สับเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้เห็นเต็มไปหมด
จนกระทั่งไปบูชารูปปั้นรือสีหน้าวัว

เหมือนมีอะไรบางอย่างมันแฝงเข้ามาในร่างป้า
ป้าคุมตัวเองไม่ได้เลยอะ

คุมตัวเองไม่ได้จริง
ป้าเองก็แปลกใจ ผู้หญิงผู้ชาย มันมาหลายหลายรู้ว่ามันมาโบกมาอะไรอย่างเงี้ย เป็นเงาหรือว่า ใช่มันพูดประมาณนั้น กี่คนแม่เยอะไหม ไม่ได้มาทีเดียว มาเรื่อย มาเรื่อย ๆมาหลายคน บอกให้มาทำแบบให้อย่างนี้อย่างนี้

นำมาบูชามาอะไรประมาณนี้
บอกให้ไปหาอันนั้นอันนี้มาบูชา

นี่แม่รู้ตัวไหม
ที่คานคานสี่ขาเหมือนวัวอย่างนี้ไหม?

ใจจะออกจะออกไป
เหมือนใจแม่อยากจะออกไป
คุยรู้เรื่อง เดี๋ยวก่อนนะคือตอนนี้ไม่ได้เป็นวัวแล้วใช่ไหม
เป็นคน แล้วก็เลยคุยรู้เรื่อง

เพราะบอมก็ไม่ได้คุยภาษาอื่น

ทีนี้ป้าแกก็ขึ้นไปนั่งด้านบนบ้านนะคะ

เป็นจุดที่คุณป้าเนี่ยแกนั่งสมาธิ
แล้วมีอาการแปลกเหมือนมีอะไรแฝงร่าง
บอมเลยบอกป้าครับ
ลองนั่งดูอีกทีได้ไหม

กินน้ำก่อนแม่กินน้ำ ปิดประตูปิดประตูอะ ปิดเลย นั่นไง เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย นั่นเอง เนี่ยเนี่ยค่ะ
ทำอย่างนี้ครับไม่ว่าเวลาไหน

นั่งสมาธิปุ๊บวัวเข้าปั๊บเลยนี่

บอมทำไมบอมไม่สัมภาษณ์ตอนนี้

นั่งสมาธิอยู่ แล้วออกไหม
ปกติเลยเหรอ ออกไหม วัวออกไหมออก
โอ้เหรอคะ?

ห่วงข้อศอกกับหัวเข่าของคุณป้า

มันเร็วมากเลยก็เลยไม่รู้ว่าป้าเจ็บไหม

บอมก็เข้าไปดูป้าป้าข้อศอกไหวไหมเนี่ย

ยังไหวนะไม่มีแผลไม่มีอะไร
แปลกไหมคุณปกตินั่งสมาธิมันต้องสงบใช่ไหม

เอ้า ไปไปที่วัดดอนกลางกันหน่อย

คุณลุงคุณป้าเอารูปปั้นรือสีหน้าวัวไปวางไว้

ครอบครัวของลุงกับป้าเนี่ยมาหาที่วัด
บอกหลวงตาฝากรือสีหน้าวัวที่วัดหน่อยนะ
อาตมาก็ถามว่ามีอะไร
ครอบครัวป้าสมคิดก็บอกหลวงตาจำได้ไหม
คนที่ใส่บาททุกวันเวลานั่งสมาธิเสร็จ
เหมือนมีอะไรเข้าสิงและคลานเหมือนสัตว์

ก็เลยบอกเออเออก็เอาไปไว้ที่ใต้ฐานหลวงพ่อใหญ่ก็แล้วกัน
เพราะที่ผ่านมาเวลาคุณป้าแกมาใส่บาท
ท่าทีก็ปกตินะที่อาตมาเห็น

อ้าวทีมข่าวก็เลยขอหลวงตาขึ้นไปดูหน่อยได้ไหม
นี่นี่คือรูปปั้นลือสีหน้าวัวค่ะ
สูงประมาณหนึ่งฟุตวางอยู่ที่ฐานหลวงพ่อใหญ่

ลุงบอกหมอปลามาช่วยป้าหน่อยสิไม่ไหวแล้วเนี่ย
หมอปลาว่ายังไงฟังค่ะ
หรือบางคนพอรับมาแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้
หรือบางคนโดนเข้าจริงๆ
เดี๋ยวรู้ครับ ว่าสิ่งที่ป้าเป็นนั่นน่ะ
มันเกิดจากอะไร เดี๋ยววันจันทร์เนี่ย
ช่วงค่ำผมจะไปสัมผัส จะไปแล่เนื้อวัว